คุณผู้ชมข่าวนี้ต้องเงยมองหน้าจอแหละ
แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมลองลองส่งข้อความมาบอกกันหน่อย
ว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดตามธรรมชาติ

เหมือนรูปปั้นและเป็นรูปปั้นไอ้ไข่ ใช่
แต่ตอนที่มีการแชร์กันเขาบอกว่านี่คือจอมปลวก

มันก็เลยกลายเป็นคำถามว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเอง

หรือคนไปแกะสลักจอมปลวก

แต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะเพราะว่าจอมปลวกนี้มันดูเหมือนกับร่างกุมารผมจุกไอ้ไข่เนี่ยแหละค่ะ
แล้วเขาก็เขียนในข้อความที่แชร์เนี่ยเขาบอกว่าปฏิมากรรมจอมปลวกรูปร่างคล้ายกุมาร
ว่าขึ้นเองตามธรรมชาติรอการพิสูจน์
ทีนี้ต้องบอกพี่กัดหน่อยคุณผู้ชมเห็นแว๊บแล้ว
ณป่าโคกกลันหมู่สองตำบลทะมอที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งพอชาวเน็ตเขาก็เห็นแบบนี้นะคะเขาก็บอกว่ามันแปลกใจเหลือเกิน
ทีนี้นักข่าวของเรานักข่าวของเรารายงานข้อมูลเพิ่มเติมมาด้วยนะ
ตามมาแล้วใช่ไหมคืออันนี้เขาเพิ่งแชร์กันเมื่อวาน ถูก
เมื่อวานตอนเย็นค่ำแล้วถ้านักข่าวไปตอนค่ำไปพิสูจน์เนี่ย
ก็จะมองไม่เห็นอะไรนักข่าวของเราก็เลยไปเมื่อเช้านี้
แล้วก็มีรายงานข่าวมาบอกว่านี่เกิดจากฝีมือการแกะสลักของพระอาจารย์รูปหนึ่งในพื้นที่ค่ะ ครับ
ทีนี้พอผู้สื่อข่าวของเราไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงเรื่องนี้
ที่ป่าโคกกลับที่บ้านลำดวนจังหวัดสุรินเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเหมือนพระพุทธรูปเหมือนกุมารมีจุกเหมือนไอ้ไข่
คือเหมือนหลายอย่างถ้าเกิดว่ามองด้านข้างเนี่ยนะคุณ
เหมือนอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านลำดวนซึ่งท่านมรณภาพไปนานแล้ว
แล้วก็เชื่อว่าเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิมิตให้ชาวบ้านเห็น
ในช่วงที่มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับอดีตหลวงพ่อ
เนื่องจากว่าวันมรณภาพเนี่ยคือ ยี่สิบเจ็ด มกราคมก็คือวันนี้นี่คะ
ใช่ไหมชาวบ้านชาวบ้านเขายืนยันเขาบอกว่าไม่มีใครแกะ

เอาสรุปคือตอนแรกข่าวออกมาว่าเกิดจากฝีมือการแกะสลัก
ทีนี้นักข่าวลงพื้นที่ ตอนแรกในโซเชียลในเน็ตเขาบอกเอ๊ะ
เกิดจากฝีมือการแกะสลักของพระอาจารย์รูปหนึ่งในพื้นที่นะฮะ
แต่ทีนี้พอไปพิสูจน์สำรวจตรวจสอบแล้วชาวบ้านเขาว่าไงนะ

คือมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้ว
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมให้ฟังชาวบ้านพูดค่ะ ปลวกใช่ไหมนี่ ของจริงไหม ไม่ ของจริง
มีคนแกะ เห็นนานหรือยัง อ๋อ เหมือนอย่างนี้เลย ไม่มี เห็นมาปีหกหนึ่ง ประมาณสิงหากันยา เหมือนแต่ก่อนเหมือนยิ่งวันนี้เลยเดี๋ยวนี้คนมาลูบ อ๋อ นี่คุณผู้ชมอันนี้คือที่สุรินทร์นะ ยังไม่หมด ครับ
แต่ว่าผมสังเกตนิดหนึ่ง
คือในภาพที่ถ่ายออกมาแชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ย
จะเหมือนกุมารไอ้จุกและเหมือนเป็นการแกะสลักนะ
แต่พอมาเห็นของจริงแบบนี้ที่ถ่ายจากกล้องมาเนี่ย
มันก็ไม่ค่อยเหมือนในภาพเท่าไหร่นัก

ไปต่อเลยค่ะอีกที่หนึ่งที่จันทบุรีค่ะ
วัด อิงอีแงวเหรอคะ

กลุ่มชาวบ้านเนี่ยเขาเข้าไปที่ใต้ถุนพระอุโบสถ
อยู่ระหว่างการก่อสร้างก็จะขอโชคขอลาบจากจอมปลวก

เออคุณผู้ชมว่ารูปร่างคล้ายอะไรเมื่อกี้
เขาบอกว่าคล้ายกับ

เดี๋ยวดูก่อนเข้าไปไหว้พระก่อนคุณ
บอกว่าคล้ายกับพระประธานประจำพระอุโบสถ
เห็นไหมคะจอมปลวกเนี่ยค่ะ
ส่วนทางด้านพระครูประหลัดโอลานโอภาโสท่านเจ้าอาวาสก็เล่าให้ฟังไง
บอกว่าก่อนหน้านี้คนงานที่เขามาก่อสร้างพระอุโบสถ
มาเจอจอมปลวกนี้พอคนงานขอเลขเด็ด
แล้วพอคนงานเขาได้โชคนี่ที่เหลือตามมากันเพียบเลยค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาก็เลยมากันแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ
เป็นเรื่องแปลกสองที่ทั้งที่จันทบุรีกับที่สุรินทร์นะคะ